ในวันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่พลาดรางวัลลอตเตอรี่ไปไม่เป็นไรนะคะ
เพราะว่าวันนี้เรามีสิ่งดีจากลอตเตอรี่ที่คุณพลาดรางวัลมาฝากกันด้วย
ใช่แล้วค่ะและนอกเหนือจากนั้นนะคะคุณผู้ชมแน่นอนว่าถ้าติดตามกันอยู่
จะต้องเคยซื้อลอตเตอรี่กันอย่างแน่นอน
แล้วถ้าเกิดว่าซื้อลอตเตอรี่มาแล้วคุณอาจจะเคยสงสัยค่ะ
ว่าบนลอตเตอรี่ที่ซื้อมานั้นมันจะมีภาพวาดมีลวดลาย
มีภาพถ่ายต่างประกอบอยู่บนนั้น
แล้วสงสัยไหมคะว่าใครการเป็นผู้คัดเลือกรังสรรค์ภาพต่างเหล่านี้
มาพิมพ์ลงบนลอตเตอรี่ที่คุณซื้ออยู่
วันนี้เรามีคำตอบมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยติดตามได้จากรายงานค่ะ ช่างศิลป์กลุ่มงานออกแบบสำนักการพิมพ์สำ
นักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ใช้พู่กันแต่งแต้มลวดลายอย่างมีสีสัน บนภาพวาดที่งดงาม ตามประเพณีลอยกระทง ซึ่งเป็นหนึ่งในการออกแบบบนสลากกินแบ่งรัฐบาล ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ ขณะที่ภาพนกกระเต็นอกขาว หนึ่งในสัตว์ป่าคุ้มครอง
ที่ปรากฏบนสลากินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ สิบหก มีนาคมนี้นั้น
เกิดจากการใช้ภาพถ่ายมาตกแต่งด้วยคอมพิวเตอร์กราฟิกให้ชัดเจนยิ่งขึ้น
เพื่อให้สลากนั้นดูโดดเด่นและสวยงาม
นางสาวสิริมาวิบูลสุรินช่างศิลป์ระดับเจ็ด
หนึ่งในผู้ออกแบบสลากมากว่า ยี่สิบ ปีบอกว่า
ก่อนจะมาสร้างสรรค์ภาพบนสลากจะต้องมีการประชุมหารือ
ว่าในแต่ละปีนั้นมีโจทย์ว่าอย่างไร
โดยจะแบ่งเป็นวันที่หนึ่งวันที่สิบหกและวันนักขัตฤกษ์
สลากงวดวันที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องราวก็คือขนมไทยนะคะ
วันที่ สิบหก ในปีนี้ก็คือสัตว์ป่า
และนักขัตฤกษ์ก็เป็นประเพณีหรือวันสำคัญต่างๆ
ก่อนที่จะได้เรื่องเรื่องเรื่องพวกนี้มาทำ
ก็ต้องคิดก่อนอาคิดคิดค้นเรื่องราวแล้วก็ หาข้อมูลนะคะ

แต่ของเรามียึดหลักอยู่สำคัญก็คือว่า
ภาพของเราเนี่ย จะไม่กระทบกับสถาบันเบื้องสูง
แล้วก็สถาบันศาสนา
และอีกอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือ
การละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ย
ช่างศิลป์ถือเป็นบุคลากรที่สำคัญในการออกแบบสลากกินแบ่งรัฐบาลในแต่ละครั้ง
ผ่านการวางแผนงานเป็นปี
เพื่อให้ทุกภาพบนสลากมีความสวยงามและมีความหมาย
ความรู้เราก็จะใส่ข้อความบรรยายภาพ
อย่างเรื่อง ขนม
ขนมทองเอกมาจากไหนอย่างไรลักษณะแบบไหน

ก็สัตว์ป่าชื่ออะไร ภาพนี้ชื่ออะไร
แล้วก็มีภาษาอังกฤษ ลงด้วย

ที่ได้ทำงานที่นี่ส่วนหนึ่งแล้วว่าเป็นเกียรติมากเลยนะ
ที่ได้ทำงานนี้แล้วก็ภูมิใจที่ว่าได้ทำผลงานออกสู่ประเทศ
และก็ยังมีว่าเขาก็ได้ลุ้นตัวเลขกันด้วยนะ
แล้วภาพก็เป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ส่วนหนึ่ง
ลวดลายบนสลากกินแบ่งรัฐบาล ยี่สิบสี่ ภาพต่อหนึ่งปี
รังสรรค์ขึ้นมาจากสามเทคนิคการออกแบบ
ทั้งการวาด ภาพถ่าย และคอมพิวเตอร์กราฟิก
ศิลปะทุกอย่างลงตัวอยู่บนสลากกินแบ่งรัฐบาล
ซึ่งไม่เพียงแต่ฝีมือของช่างศิลป์เท่านั้น
สิ่งที่สำคัญไปมากกว่านั้น
คือศิลปะของผู้ออกแบบ
ที่ถูกส่งต่อไปยังบรรดาผู้ซื้อนับล้านคน
ปวีนารัตนญาติข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน